ทั้งคืนเลยนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ได้ทราบกันแล้วนะคะ
หลายคนอาจจะติดตามข่าวสารเข้มข้นหลายประเด็น
แต่ว่าเรื่องของสภาพอากาศก็ต้องติดตามด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เพราะว่าในระยะนี้ภาคใต้เองก็ฝนตกหนักจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดมาอย่างแรงนะคะ
ทำให้คลื่นสูงและฝนหนักหลายพื้นที่น้ำท่วม
แต่ขณะที่ภาคเหนือและภาคอีสานนั้นบางพื้นที่อากาศหนาวเย็นลงมาแล้วค่ะ
ส่วนฝนที่จะเกิดจากพายุนังกาจะมีพื้นที่ไหนบ้าง
ตรวจสอบกันจากแผนที่อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ปัจจัยหลักเส้นสีแดงสองเส้นนี้คือร่องฝนที่พาดผ่านตอนกลางของประเทศ
คือใต้ตอนบนกลางตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออก

ขณะที่พายุนังกานั้นนะคะอยู่ที่อ่าวตังเกียค่ะ
แล้วก็จะเคลื่อนฝั่งเข้าสู่ประเทศเวียดนามในวันนี้
จะส่งผลกระทบทำให้แถบอีสานตอนบนคือบึงกาลนครพนมหนองคายมีฝนตกมากขึ้นนะคะ
แต่ขณะที่ภาคเหนือเองในระยะนี้มีมวลอากาศเย็นแผลลงมา
ทำให้ไม่มีฝนตกจะมีลมหนาวพัดมาให้ได้รู้สึกบ้างแล้ว
แต่ยังไม่ใช่ช่วงของหน้าหนาวเป็นแค่ลมมาสะกิดเบานะคะ
ขณะที่ภาคใต้เองค่ะคลื่นลมแรงนะคะ
เราจะเห็นได้จากเส้นสีขาวตรงนี้ค่ะ
มันดึงมรสุมเนี่ยนะคะพาดผ่านทางภาคใต้
แล้วก็ทำให้เกิดฝนตกหนักบริเวณภาคใต้รวมถึงคลื่นสูงด้วยค่ะ
ตอนนี้ภาคเหนือฝนน้อยนะคะอาจจะตกบ้างบางพื้นที่
แต่สิ่งที่สัมผัสได้ก็คือลมหนาวขณะที่ภาคอีสานภาคกลางค่อนข้างที่จะมีฝนด้วย
แล้วก็มีลมหนาวด้วยค่ะภาคตะวันออกฝนตกมากหน่อยแถบจังหวัดระยอง
จันทบุรีและตราดเฝ้าระวังทั้งฝนและคลื่น
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยร้อยละแปดสิบคือฝนตกเลยนะคะ
แล้วก็มีโอกาสเกิดคลื่นสูงได้เช่นเดียวกันส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นฝนมากถึงร้อยละแปดสิบ
หนักที่ภาคใต้ตอนล่างนับแต่ระนองลงไปนะคะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ฝนตกพร่ำกันตลอดทั้งวัน
ถ้าตกมากหน่อยก็คือเป็นช่วงบ่ายค่ำเย็นนั่นเองนะคะ
ส่วนใครพื้นที่ไหนที่ฝนไม่ตกลองแหงนหน้าขึ้นไปทางทิศตะวันออกดูดูดาวอังคารสีแดงสดใส
ก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ทางธรรมชาติด้วยนะคะ
วันนี้ดิฉันขอตัวไปเตรียมดูดาวอังคารก่อนแล้วพบกันสวัสดีค่ะ